คุณผู้ชมครับในระหว่างที่ขณะนี้ทุกคนกำลังรอให้
ไปหาบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสมเข้ามาเป็น
รัฐมนตรีกับตำแหน่งที่ว่างลงหรือว่าการปรับคอรมอล
นั่นเองนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นท่านนายกมีการส่งสัญญาณ
ไปถึงรัฐมนตรีบางคน สิ่งที่ส่งไปนั้นมีนัยยะสำคัญอะไรแอบแฝงกันอยู่
ติดตามพร้อมกันในสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
นับจากนี้ไปค่ะ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่นายกรัฐมนตรีอีกแล้วค่ะ
เรื่องปรับคอรมอแล้วก็มีคำพูดคำพูดหนึ่ง

ประวิตรบอกแล้วว่านายกมาบอกแล้ว ใครเหนื่อยบอกได้ พักได้
ครับ ถ้าจะจับ คำพูดตรงนี้นะครับ มาเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ย
เราก็น่าจะ แปลความหมายได้ว่าท่านนายก ส่งสัญญาณว่า
เมื่อจะต้องปรับคอรมอเนื่องจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่างไปสามตำแหน่งเนี่ยนะครับ
ก็น่าจะถือโอกาสปรับใหญ่ซะทีเดียวเลย
การส่งสัญญาณก็คือการแสดงมารยาทว่า บรรดารัฐมนตรีทั้งหลายที่ร่วมคณะอยู่นี้เนี่ย
ถ้าหากว่าใครคิดว่าเหนื่อยใครคิดว่าล้าอยากจะพัก
ก็ไปบอกเลขาธิการนายกได้ เพื่อท่านจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ
ที่จริงไม่มีความจำเป็นจะต้องพูดอย่างนั้นก็ได้
เพราะว่าอำนาจเต็มในการปรับคอรมอเนี่ยเป็นของนายกรัฐมนตรีทุกคน
ถ้าเห็นว่าควรจะปรับเอาใครเข้าเอาใครออกเพื่อความเหมาะสม
เพื่อผลของงานเนี่ย นายกรัฐมนตรีทำได้อยู่แล้ว ค่ะ
แต่ก็นั่นแหละครับคือพลเอกประยุทธ์ก็คง ทำงานด้วยความ ให้เกียรติผู้อื่น
เกรงอกเกรงใจผู้อื่น แล้วก็มี ปัจจัยหลายๆอย่าง
หลายๆคนในคอรมอที่ ท่านก็เกรงใจเป็นพี่ใหญ่พี่กลางเป็นเพื่อนร่วมเป็นร่วมตายกันมานะครับ
การปรับคอรมอครั้งที่จะเกิดขึ้นนี้เนี่ย
ก็มองได้ทั้งสองทางนะครับว่า
จะปรับใหญ่ โยกย้ายสับเปลี่ยนมีการเอาคนนอก
ที่ยังไม่เคยเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลนี้
เข้ามาช่วยทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ
นั่นก็ได้ทางหนึ่งถ้าหาได้ นะครับอืม
ถ้าคนภายนอกที่มีความเหมาะสมเหล่านั้นเนี่ย
เขา มีความพร้อม นะครับที่จะต้องมาเผชิญกับปัญหา ค่ะ
หรืออีกทางหนึ่งก็อาจจะปรับสับเปลี่ยนกันในรัฐมนตรี

อาจจะปรับให้เหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับ
เช่นด้านต่างๆด้านเศรษฐกิจดูแล้วว่า
ยังแก้ปัญหาได้ไม่ถึงจุด
ก็อาจจะมีการสับเปลี่ยนกันเล็กน้อยนะครับ
มอบหมายหน้าที่การงานกันใหม่บ้างอะไรบ้าง
ก็เป็นไปได้ หรือแม้แต่ฝ่ายความมั่นคงนะครับ
ซึ่งก็พูดถึงว่าจริงๆแล้วก็สามารถจะสยบสถานการณ์ได้พอสมควร
แต่ถ้าหากว่าจะสร้างกระตุ้นให้คึกคักเนี่ย

ยกตัวอย่างเช่นปรับเอารัฐมนตรีมหาดไทยไปทำรัฐมนตรีกลาโหม

แต่ว่าอยู่กันไปนานแล้วเคยชินแล้วก็มันเหมือนกับว่า

ก็ลองปรับกันดูอันนี้แค่ข้อเสนอเฉยๆนะครับ
ปัญหาที่อีกอันหนึ่งก็คือ
ถ้าหากว่ามีบางฝ่ายก็บอกไปว่าอาจจะปรับเล็ก
เช่นตำแหน่งว่างมีอยู่สามตำแหน่งจริงแล้ว
ตอนนี้คือรัฐมนตรีศึกษา รัฐมนตรียุติธรรม
แล้วก็รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ก็การปรับเล็กที่สุดก็คือหาคนมาสวมในสามตำแหน่งนี้
ก็พูดถึงแล้วก็น่าเห็นใจท่านประยุทธ์นะครับเพราะว่า

ได้รับเกียรติสูงส่งไปเป็นองค์คมนตรี
คือพลเอกดาพงศ์กับพลเอกภัยบูล

ความท้าทายมากเพราะว่ายากจะหาใครมา

แต่สิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งคนที่เคยบ่นว่าเหนื่อย
พอเอาเข้าจริงบอกว่าพร้อมที่จะทำงานต่อนะ

ครับ ก็อาจจะเป็นลูกเล่นเป็นมุกอะไรของท่านฮะ ตามธรรมดาคุยกับนักข่าวให้สัมภาษณ์ อืม
แต่ในเรื่องปรับครม.เนี่ยคราวนี้เป็นภาคบังคับแล้วล่ะ นายกประยุทธ์ไม่มีทางหลีกเลี่ยง
เพราะว่ามันว่างในกระทรวงสำคัญ นะครับส่วนจะช้าหรือเร็วจะใหญ่หรือเล็กนั้นเนี่ย ค่ะ
ก็ทุกคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของท่านเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี
แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมอยากให้ข้อสังเกต นะครับว่า คสช.เข้ามาสองปีครึ่งแล้วครับ
แล้วก็เริ่มต้นเนี่ย ไอ้การบอกว่าคืนความสุขประชาชนเนี่ย มันกระหึ่มไปทั้งประเทศ นะครับ
สองปีครึ่งผ่านไป เอาละตรวจการบ้านกัน ก็ต้องยอมรับว่ามันคืนไม่ได้เท่าไหร่ครับความความสุขฮะ
ยังคืนได้ไม่เป็นเนื้อเป็นหนัง ได้ตามที่ท่านมีเป้าหมายไว้มากนัก
เพราะว่าท่านทำคนเดียวไม่ได้ คณะรัฐมนตรีนี่แหละเป็นกลไก บริหารราชการแผ่นดินคืนความสุขอันสำคัญ

ค่ะ ส่วนจะปรับใหญ่ได้แค่ไหน เมื่อปรับใหญ่ก็ต้องหาคนเยอะ
สิ่งที่ ผมย้ำมาตลอด ก็คือว่าวัฒนธรรมการเกรงอกเกรงใจของเพื่อนพ้องน้องพี่เนี่ย
คราวนี้ครับจะได้ พิสูจน์จะได้ชี้วัดกันละ
ว่าดุลอำนาจของท่านกับวัฒนธรรมความเกรงใจเนี่ย
อันไหนมันจะแน่ประกัน ในความรับผิดชอบของท่าน
พี่ลิขิตล่ะคะคิดยังไง ควรจะปรับเล็กหรือปรับใหญ่ไปเลย
จริงแล้วเวลามันเหมาะนะสองปีกว่าเนี่ย
มันต้องคิดว่าท่านนายกก็คงประเมินออกแล้ว
ว่าได้สร้าง ผลงานให้ประชาชน พึงพอใจมากน้อยแค่ไหนนะ
แล้วก็มันเป็นเงื่อนไขที่ดีในเมื่อมีตำแหน่งว่างเนี่ย
ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเท่าที่ฟังเสียงคนส่วนใหญ่นี่นะ
เท่าที่ฟังเสียงประชาชนอะไรมาเนี่ย มีความรู้สึกว่าเขา เขาน่าจะได้เห็น
อะไรที่ เปลี่ยนแปลง อืม อะไร ใหม่ๆนะที่เปลี่ยนแปลงที่มันเป็นรูปธรรมหน่อย
เพราะว่าเอาเอามาเสริมเนี่ย มันก็เป็นเฉพาะตำแหน่ง
มันก็จะเหมือนแบบ อะไรอะ เหล้าเก่ามีขวดใหม่แค่นั้นเองนะ
ถ้าเราได้เหล้าใหม่แล้วก็ขวดใหม่เนี่ยมันก็ยิ่ง ยิ่งจะทำให้ คิดว่างานมันน่าจะดีขึ้นนะ
โดยเฉพาะ กล้าที่จะเลือกคนกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง คนในชุดนี้
โดยโดย ถ้าเราพูดถึงไอ้ปัญหาความมั่นคง ที่คสชทำได้ดีมาเนี่ย

แต่ว่าด้านอื่นเนี่ยมัน รู้สึกมันยังไม่ค่อย
มันไม่ได้ขับเคลื่อนกันไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ
โดยเฉพาะที่ผมมอง อายกตัวอย่างกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ซึ่งเป็นกระทรวงใหญ่มาก เป็นกลไกสำคัญของรัฐบาล
ดูแลพื้นที่ทั่วราชอาณาจักร แต่ที่ผ่านมารู้สึก
งานมันไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยอะไรอะ ไม่ค่อยออก ออกมาไม่ค่อยโดนใจ ไม่ค่อยโดน
ยกตัวอย่างพอมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยอย่างเรื่องน้ำเนี่ย
น้ำท่วมง่ายแค่ภาคใต้ภาคเดียว
ผมเห็นผบทบนะโอ้โหไปนั่งเรืออย่างเงี้ยโอ้โหผมว่ามันดีอะ
ทุกอย่างเนี่ยทั้งที่ คุณท่านมีกลไกคือรัฐมนตรีแล้วก็ข้าราชการ
อันนี้ยกตัวอย่างง่ายหรือปัญหาเรื่องข้าว
ถ้ารัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยสั่งการไปก่อน
บอกว่าสมมุติว่าเป็นนโยบายหลัก ปัญหาของชาวบ้าน
ทุกปัญหาเนี่ยจะต้องสะท้อนมาให้เห็นก่อน

ฉะนั้นเวลามันแก้ปัญหาหรือการป้องกันไม่แก้ปัญหาเนี่ย

กำลังจะจริงๆแล้วก็อยากจะพูดในนามของมหาดไทย เองเหมือนกัน ครับ ครับ
เขาก็ทำงานเชิงรุกเหมือนกันนะคะ

ให้เอาคุณอนุพงศ์ไปว่าการกลาโหม
แล้วเอาคุณประวิตรมาว่าการมหาดไทย

ปัญหาตรงนี้คือมันมีปัญหาอยู่ว่า
สำรวจที่ผ่านมาผลการสำรวจคะแนนนิยมที่ผ่านมาตลอดเวลาเนี่ย
คะแนนนิยมของรัฐบาลสูงอยู่ที่พลเอกประยุทธ์
แต่คะแนนรัฐมนตรีอื่น รองนายกลงมาอีก สามสิบ คนเนี่ย คาบเส้น

มี มี ไม่ ด้านความมั่นคงหมายถึง หมายถึง ก็เห็นอยู่นะ แต่ว่ามี ด้านความมั่นคงเขา ก็ ค่ะ สงบได้
แต่ว่าท่านไปเป็นองค์คมนตรีซะแล้ว อืม

ซึ่งเพราะความดีความเก่งความนั่นของท่าน

ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ซึ่งหรือมีการเอ่ยชื่อพลเอกกัมปนาศ
อันนั้น ก็เป็นส่วนประกอบนะครับอะฮะ
ท่านนายกจะต้องมีความรับผิดชอบในแง่ที่ว่า
เมื่องานโดดเด่นท้าทายที่เป็นกำลัง
ทำชื่อเสียงให้รัฐบาลเนี่ย

ที่ใจถึงกล้าจัดการเนี่ย

กรณีสะสางเรื่องธรรมกาย

ใครจะทำได้เท่ากับพลเอกภัยบูล

สิ่งเหล่านี้นะครับเพราะว่าเวลาของรัฐบาล

ไว้วางใจแต่ว่าประชาชนเขาไม่ได้

มันเป็นโอกาสอันดีที่พลเอกประยุทธ์
จะได้ฝากฝีมือไว้ในแผ่นดิน
ด้วยการปรับครมครั้งล่าสุดนี้แหละครับ

การปรับครม.คราวนี้

ของพลเอกประยุทธ์อย่างยิ่ง

เพราะว่ามีเวลาสองปีครึ่งที่ทำงานมา
และระยะหลังนี้ก็ตรวจการบ้าน

จุดแอง จุดอ่อน จุดอ่อน จุดอ่อน
จุดแข็งอยู่ตรงไหน

เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่วัฒนธรรม

และอีกอันที่สำคัญก็คือว่า

แต่ผมมั่นใจว่ารู้ ว่า
การทำงานของรัฐมนตรีที่ไม่เข้าขากัน

ในทางเดียวกันหรือไม่เป็นเอกภาพเนี่ย

ข้ารายการก็งงหรือไม่ก็

การทะลุทะลวงการปฏิบัตินโยบายลงไปช่วย

โค้งสุดท้ายนะครับจะเข้าทางตรงแล้ว
สำหรับอำนาจพิเศษทิ้งทวนนะครับ ค่ะ

มันหมายถึงอะไร ปรับใหญ่หมายถึงอะไร

สู้คนเก่าไม่ได้เนี่ยไป ใหญ่เลย อาจจะ ดาวลงอีก
นะ มันก็เปรียบเหมือน เรือแป๊ะเนี่ยนะ

พายเอ้ยไปนี่ไปนี่ไอ้ไอ้นี่พาย

ใช่ไหมถ้ามันพายพร้อมกันไปทิศเดียวกันเนี่ย

จะว่าเข้าคลองอีก เออเนี่ยนี่มัน

หัวเลี้ยวหัวต่ออีกอันหนึ่งนะ ถ้าสามารถปรับได้ดีหาคนเข้ามาแล้วก็ มันดูดูแล้วมัน มันสวยอะนะ อืม
ผมว่าหนึ่ง ปัญหา ฝ่ายนักการเมืองที่โจมตีเนี่ย มันก็ไม่ มันก็ไม่มีจุด ไม่มีจุดที่จะให้เขามาโอ้ยเอานี่มา อะไรมาเนี่ยมันพูดได้ทุกวันเลย แต่ ค่ะ
ถ้าสามารถ ปรับให้มันใหญ่ให้มันดีจุดอ่อนก็น้อย การที่จะเสียความรู้สึกกับพวกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
มันก็หายไปโดยปริยาย แล้วก็นายกก็ไม่ต้องมาปวดหัวแล้ว วันนี้ก็ถือธงนำหน้าเลย วิ่งตามกันไป แล้วมันจะดีแน่เลย อืมค่ะ

ก็นี่แหละ ปรับใหญ่มันก็ มันจะทำให้เหมือนภาพใหม่ นะยิ่งได้คนดีที่ พอพอเปิดชื่อมาว่าโอ อืม ค่ะ
เค โอ้โหยิ่งไปอืม คือพอให้คนมีความหวัง

โปรดติดตาม
โปรดติดตามตอนต่อไป